วันนี้มีคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับสารสั่งประหารชีวิต
นายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือว่ากอล์ฟนะฮะในกอล์ฟวัยสามสิบแปดปี
หรือว่าอดีตผอก๊อฟอดีตผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่ไปก่อเหตุใช้ปืนกราดยิงแล้วก็ชิงทองคำจากร้านทอง
ในห้างแห่งหนึ่งที่ลบบุรีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
นี่เป็นภาพที่รถของทางเจ้าหน้าที่ราชธรรมนะครับ ได้เบิกตัวนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
หรือว่าอดีตพอก๊อฟมาที่สารอาญารัชดาพิเศษนะครับ
กรุงเทพเพื่อมาฟังคำพิพากษาสารชั้นต้น
ในคดีที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับ วันนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับ
คดีที่นายประสิทธิชัยก่อเหตุใช้ปืนไปกราดยิงชิงทองกลางห้างแห่งหนึ่ง
จังหวัดลบบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
นี่ฮะตอนที่เดินลงมาถึงก็ ยกมือไหว้เป็นรายทางไปเลยนะครับ
นายประสิทธิชัย ซึ่งสารวินิจฉัยคำให้การพยานโจทย์
ประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่ามีความสอดคล้องกัน
ไม่มีเหตุให้ต้องสงสัยเมื่อพิจารณาโทษทั้งหมด
จำเลยมีความผิดตามฟ้องหลายกรรมต่างกันนะครับพิพากษาให้ลงโทษทุกกรรม
รวมโทษทุกกระทงก็คือประหารชีวิตและปรับเงิน หนึ่งพัน บาท
นี่ฮะระหว่างที่สารอ่านคำวินิจฉัยนะครับตามรายงานบอกว่า
สารท่านได้บรรยายคำร้องขอลดโทษของจำเลยก็คือนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
โดยระบุว่าได้สำนึกผิด แล้วก็อ้างถึงคุณงามความดีที่เคยทำมา
รวมถึงรับสารภาพตลอดการสืบสวน แต่สารชี้ว่าฟังไม่ขึ้น
การรับสารภาพของจำเลยไม่ได้เป็นการรู้แก่การพิจารณาคดีของศาล
แต่ทำไปเพราะจำนวนด้วยหลักฐานเท่านั้น
การกระทำผิดของจำเลยเป็นภัยร้ายแรงคุกคามสังคม
ไม่มีเหตุให้บรรเทาโทษตามกฎหมายคำขอของจำเลยจึงฟังไม่ขึ้น
ส่วนการที่กล่าวอ้างว่าการกระทำเกิดจากความคิดชั่ววูบนั้น
สารท่านระบุว่าเป็นคำกล่าวอ้างเลื่อนลอยเนื่องจากพฤติการสืบสวนชัดเจนว่า
จำเลยเตรียมการมาก่อนแล้ว พร้อมทั้งการอ้างว่าไม่ได้มีเจตนายิงผู้อื่น
หรือยิงเพราะคิดว่าผู้อื่นมีปืนจะยิงต่อสู้
สารเห็นว่าฟังไม่ขึ้น เพราะหลักฐานชี้พฤติการยิงว่าจากด้านหลังและการอ้างไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง
พร้อมกันนี้ศาลยังมีคำสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดแก่ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
คดีนี้มีผู้เสียชีวิตสามศพนะฮะบาดเจ็บอีกสี่นะครับ
โดยให้เป็นการชดใช้ค่าเสียหายตามความจริงเช่นค่าปลงศพค่าพิธีกรรมทางศาสนา
ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายเรื่องการเยียวยาจิตใจรวมถึงค่าเสียหายด้านพยาบาลผู้บาดเจ็บ
ชดใช้แตกต่างกันไปตามความเสียหายของแต่ละบุคคล รวมเป็นเงินกว่า หก ล้านบาท
กำหนดดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีจนกว่าจะชดใช้หมดนะครับ
นี่นะฮะ พิพากษาประหารชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับสำหรับนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
ตามรายงานเนี่ยบอกว่าระหว่างสารอ่านคำพิพากษานะครับญาติของผู้เสียชีวิตที่มาฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นวันนี้ด้วย
ก็ร้องไห้ออกมาเลยนะฮะ ขณะที่ญาติของนายประสิทธิชัยก็นั่งร้องไห้สะอื้น
หลังจากที่ศาลสั่งลงโทษประหารชีวิตส่วนตัวของนายประสิทธิชัยเองมีสีหน้า เศร้าหมองมาทันทีนะครับ
ทันทีที่สารท่านสั่งประหารชีวิตนะครับแล้วก็หันไปมองทางญาติที่ร้องไห้อยู่หลายครั้งนะครับ
นายอนุชาวงอยู่และนางสาวิไลวันยังรอดพ่อและแม่ของน้องไตตัน
ไตตันเด็กชายวัยสองขวบที่วันนั้นก็ไปเดินอยู่ที่ห้างกับคุณพ่อคุณแม่พอดี
กับแม่น้องไตตันบอกว่าพอใจที่สารพิพากษาโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ถือว่าเป็นการคืนความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
รับว่าจนถึงตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
แต่ก็คิดซะว่าเป็นเวรกรรมต่อกันมาและเชื่อว่าทางครอบครัวของนายประสิทธิชัย
คงจะต้องยื่นอุทธรณ์ต่อสู้คดีอย่างแน่นอน
แต่ว่าพ่อกับแม่น้องไตตันบอกว่าก็จะสู้คดีให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ทุกวันนี้ยังคิดถึงลูกชายทุกวันไม่สามารถทำใจได้
ยังเข้าไปห้างที่เกิดเหตุไม่ได้เลย คุณพ่อคุณแม่น้องไตตันบอก
ขณะที่ร้อยเอกสุรกิจทองทิพย์และนางพัชราทองทิพย
พ่อและแม่ของนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่าน้องกวางน้องกวาง
เป็นพนักงานของร้านขายทองเลยนะครับที่นายประสิทธิชัยบุกเข้าไป
แล้วก็ใช้ปืนยิงเพื่อจะชิงทองเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในสามที่เสียชีวิต
พ่อกับแม่บอกว่า ได้ฟังคำพิพากษาของศาล
แล้วก็พอใจที่สารตัดสินประหารชีวิต
ก็เป็นการตัดสินที่ถือว่าเป็นโทษสูงสุดแล้ว
เพราะว่าการกระทำของจำเลยโหดร้ายมาก
คือถ้าจะประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ยทำไมต้องยิงคนถึงขนาดคนตายไปสาม
บาดเจ็บอีกสี่จะมาอ้างว่าสำนึกผิดมันสายเกินไปแล้ว

นะ เพราะว่าเป็นการกระทำที่
รุนแรงแล้วก็ ไม่ ไม่เป็นเป็นถึงเป็นถึงอาจารย์แล้วก็ไม่
ที่ผ่านมานะครับวันนั้นนายประสิทธิชัยท่านผู้ชมยังจำได้นะครับ
คนร้ายเนี่ยสวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงลายพรางนะครับ
ใส่รองเท้าคอมแบตสวมหมวกคลุมหน้าด้วยสะพายเป้สีแดงขาว
ขี่จักรยานยนต์เข้ามาในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ลบบุรีนี่ฮะ
แล้วก็มาใช้ปืนเนี่ยกราดยิงไปทั่วเลยนะครับ
ก่อนที่จะกวาดทองคำจากร้านทองแห่งหนึ่งในห้างแห่งนี้ไปนะครับ
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตสามศพนะครับทั้งเด็กชายที่มาเดินอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
วัยสองขวบพนักงานของร้านทองแล้วก็พนักงานรักษาความปลอดภัยอีกคนหนึ่งด้วย
มีคนบาดเจ็บอีกสี่คนนะครับหลังจากนั้นตำรวจก็กระจายกำลังค้นหานะฮะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างที่คนร้ายขี่รถหลบหนีไปนะครับ
เรื่องความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนลักษณะของเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า
ตอนนั้นเป็นข่าวอยู่หลายวันในการไล่ล่าตัวคนร้ายนะครับ
มกราคมเนี่ยตำรวจไปตรวจค้นเป้าหมายสิบจุด
ในพื้นที่ลบบุรีแล้วก็สระบุรีเพื่อหาหลักฐาน
ก่อนที่ ยี่สิบสอง มกราคมจะไปจับกลุ่มนายประสิทธิชัยได้นะครับ
หลังจากไปตรวจค้นโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วก็บ้านพักด้วยนะครับ
เจอของกลางสร้อยคอทองคำสามสิบสามเส้นมูลค่าเกือบเจ็ดแสนบาท
เพราะว่าเขาเป็นอดีตผู้มนุยการโรงเรียนตอนนั้นยังเป็นผอโรงเรียนอยู่
ก่อเหตุแล้วเนี่ยไปสอนหนังสือใช้ชีวิตตามปกติ นะ
ผู้ต้องหาบอกว่าผมก็กลับไปใช้ชีวิตทำตัวให้ปกติมากที่สุด
ไม่ได้หลบหนีนะครับแล้วตอนก่อเหตุถึงขั้น
ใช้ท่อเก็บเสียงด้วยนะฮะที่ใส่ไปในปืนนะครับ
ก็สารภาพเอาไว้ว่าสั่งมาจากเพื่อนรุ่นน้องทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับ
ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะต้นปีที่ผ่านมา